มาดูเรื่องของการที่มีคนแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางกลับบ้าน
หลายคนกลับด้วยรถไฟหลายคนขับรถกลับเอง
บางคนก็เลือกกลับด้วยรถทัวร์นะคะซึ่งรถทัวร์เนี่ยแน่นมาก
กว่าจะจองตัวได้นี่บางทีแบบนั่งรอกันเป็นชั่วโมงนะ

เพราะว่าถ้ารถเสริมต้องไปจองที่หน้าตู้เลย
ซึ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือรถทัวร์
ตอนแรกถามว่าผ่านที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมาหรือเปล่า
คนขับบอกผ่านผ่านนะยืนยันแบบนี้
แต่พอนั่งไปนั่งมากลางดึกตื่นขึ้นมา
พบว่าไม่ผ่าน ไม่ผ่านบ้านตัวเอง

คนขับบอกว่าไปลงที่พุทธไทยสงบุรีรำแล้วให้กลับมาเอง

ก็เลยเอาเรื่องราวมาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เพจรถทัวร์รถบัสภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โพสต์ภาพพร้อมข้อความที่ผู้เสียหายร้องเรียนเข้ามา
ระบุบอกว่าซื้อตั๋วจากสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์นี่ชื่อบริษัทเขานะ
เดินทาง สามสิบ ธันวาคมช่วง สองทุ่ม
เป็นตัวรถเสริมกรุงเทพอุบล
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนซื้อตัวก็สอบถาม
ที่พนักงานขายตั๋วนั้นนะคะบอกว่าผ่านที่อำเภอชุมพวง
นครราชศรีมาหรือเปล่าคนขายตั๋วยืนยัน
ผ่านครับพี่ขึ้นได้คันนี้ชัวร์

แต่ทีนี้นั่งไปเรื่อยจนถึงกลางดึก
ประมาณตีสองตื่นขึ้นมา
โทรศัพท์มือถือขึ้นมาเช็คเส้นทางในจุดที่ตัวเองอยู่
เพราะว่าชุมพวงนครราชศรีมาเอาไม่ถึงสักทีตีสองแล้วนะ
ก็เลยสงสัยนะคะปรากฏว่า
พบว่ารถคันนี้วิ่งออกนอกเส้นทาง

ก็เลยเดินไปถามคนขับนะคะคนขับก็บอกว่าไม่ผ่าน
อ้าวแล้วตอนซื้อทำไมบอกผ่านล่ะ
ไม่ผ่านแล้วบอกว่าให้ไปลงพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรำ

เขาบอกแบบนี้เขาก็เลยเอาลงก็ลงนะคะ
ผู้เสียหายยอมรับว่าเสียความรู้สึกมาก
เหมือนโดนหลอกขายตั๋วแล้วก็เอามาทิ้งไว้กลางทางแบบนี้

เพราะถ้าไม่ลงนี่ไปไกลกว่าเดิมนะ
อุบลราชธานีจะกลับมายังไง
ครึ่งทางแล้วนะ บุรีรัมย์มาโคราชนี่มันย้อนกลับมาไกลเหมือนกัน ย้อนกลับมาประมาณ สองร้อย กิโลได้ โดยประมาณนะคะ
บอกว่าเหมือนโดนหลอกขายตั๋วแล้วเอามาทิ้งกลางทางเลย
แล้วก็ระบุบอกว่าทำไมคนขายตั๋วถึงทำแบบนี้
ก็เลยเรียกร้องให้บริษัทชี้แจงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อย
ซึ่งโลกโซเชียลมีเดียมีการวิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายนะคะ
บอกว่าเกิดกับรถทัวร์เอกชนอีกแล้ว
ทำไมเรื่องนี้ไม่หมดไปสักที
ภาครัฐต้องดำเนินการให้เข็ดหลาบ

ในคอมเมนต์ต่างใต้โพสต์นี้นะคะ

ทีมผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีติดต่อไปที่
บริษัทสังกัดของรถทัวร์คันนี้
ก็คือสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์
โดยนายสมชาติพวงแก้วผู้ควบคุมการเดินรถ
รับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง

ระหว่างคนขายตั๋วกับผู้โดยสาร
ยืนยันจะคืนเงินค่าตั๋ว
และค่ารถที่เหมาจากจุดที่ลงจากรถทัวร์ไป
ยังที่พักก็คือที่บ้านที่อำเภอชุมพวง

ฟังเสียงของผู้ควบคุมการเดินรถ
บริษัทสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์ค่ะ คนเขาขึ้นผิดคัน คือ เส้นเนี้ยมันจะมีสองมันจะมีสองเส้นทาง เราจะเปิดสองเส้นทางจะมีเส้นเอ่อ
ทายนวลแดงกับเส้นพิมายชุมพวง ล่างภาพ
มันจบกันที่ไทยสงฆ์มาออกพยัคฆ์เกษตรสุวรรณ คราวนี้พอพอขึ้นผิดคันมันกลายเป็นว่าพออืม
คืนผมก็จะแก้ไขให้ตั้งแต่เมื่อคืนเราก็ผิดไปแล้วเราก็ต้องเหมารถ
ว่าให้ให้สอบถามผู้โดยสารด้วยนะคือจริงแล้วมัน
มีเวลาเท่านี้คือวิ่งรถวิ่งไปเส้นทางไหนมันมีมันมี
บอกอยู่แล้ว มันอาจจะเป็นแบบพนักงานของเราแบบอาจจะพลาด ลืมถามเป็นบางคนมันไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่รถสามศูนย์เนี่ยคือคือคือคือคือรถรถรถรถเสริมเนี่ยคือว่างตรงไหนเรามาถึงรถเข้ามาปุ๊บว่างตรงไหนนั่งได้เลย
เพราะมันเราล็อกเขาไม่ได้ไม่มีเราไม่ได้มีไอ้เหมือนที่นั่งในผังผังขายตั๋วของเรา
ไม่ได้ทิ้งผู้โดยสารกลางทางแต่ว่าพนักงานขายตั๋วเนี่ยไม่ได้อธิบายถึง
เส้นทางที่จะผ่านอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เลยทำให้ขึ้นผิดคันเขามีสองเส้นทาง
เส้นทางที่ผู้เสียหายขึ้นเนี่ยไม่ผ่านจุดที่อยากจะลงเนี่ยนั่นแหละ
เป็นรถบัสทั่วไปที่รับส่งพนักงาน

เขาเอามาเป็นรถเสริมในช่วงของปีใหม่
ไม่ใช่รถแบบบขศรถร่วมอันนี้ไม่ใช่ก็เลยไม่มีเลข
หมายถึงว่าเลขที่นั่งของรถของเบาะเนี่ยไม่มีแบบนั้นนะฮะ
เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนยืนยันแบบนั้น
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บริษัทบอกว่ายังไม่สามารถติดต่อผู้เสียหายได้นะ
ก็เลยขอให้ผู้เสียหายถ้าได้ยินข่าวนี้รับชมข่าวนี้อยู่
รีบติดต่อกลับไปที่บริษัทหน่อยอยากจะให้มารับค่าชดเชยค่ะ